ติดตามกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
อย่างที่พูดเมื่อวานว่าเรื่องไม่น่าดังก็ดัง
กับแค่เรื่องของกระทะเรื่องของการทำครัว

เพราะว่าล่าสุดสคบเนี่ยอย่างที่เรา
ไปเมื่อเบรกที่แล้วว่าเขามีการแถลงข่าวตั้งโต๊ะ
ให้โคเรคิงนั้นยุติการโฆษณาที่
ตัดสินว่าเป็นการโฆษณาเกินจริง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการส่งเอกสารไป

เรื่องนี้จะเกิดขึ้นอะไรต่อไป

คือทฤษฎีการสื่อสารเนี่ย

ที่คนติดตามกันทุกวันนี้มันมีสามเรื่อง

เรื่องกฎหมงกฎหมายต่างที่ออกมา

ข่าวที่แม่ห้องศรค้ากามเด็ก

เพราะคนอยากรู้ว่าสุดท้าย

กับทีมของนายกเทศมนตรีบ้านใหม่

เรื่องของกระทะวูดดี้หรือกระทะโคเรียคิง

แต่คนเขาอยากรู้ว่าสุดท้ายเนี่ย

เมื่อวานนี้หลังจากอาจารย์เจษดา
เด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากจุฬา

สคบโดยคณะกรรมการ

แล้วมีมติมีคำสั่ง
ให้ระงับโฆษณากระทะ

รุ่งเช้าขึ้นมาวันนี้ก็เป็นข่าว

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ในจอสิครับเนี่ย

มันมีผลสืบเนื่องมาจากที่ว่า
สคบเขาได้ประสานงาน

ด้านหนึ่งที่เป็นข่าวสำคัญก็คือว่า

ที่บอกว่าเคลือบเจ็ดชั้นแปดชั้น
ที่เอามาทำกระทะเนี่ยทำด้วยอะไรเป็นหินอ่อนหรือเปล่า
ให้พิสูจน์ซิว่ามีความลื่นไหลตั้งสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
สคบก็มอบหมายให้อาจารย์เกษตรคนหนึ่งเป็นคนไปดำเนินการเรื่องนี้
ท่านชื่อรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละ
ตอนนี้อาจารย์อยู่เชียงรายแต่ขอขอโฟนอิน คุยกับท่านหน่อยว่า
เรื่องนี้ ท่านไปพิสูจน์อะไรยังไงอาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุภาพพี่กระจายครับ ครับ
สวัสดีฮะอาจารย์ฮะอาจารย์ได้รับโจทย์ให้ไปพิสูจน์
อย่างที่ว่านี่ใช่ไหมว่าว่ากระทะนี้ทำด้วยอะไรมีสารเคลือบยังไง

ครับก็ได้รับการประสานงานมาจากสคบนะครับ
บอกว่ามีประเด็นของเรื่องกระทะที่มีผู้บริโภคร้องเรียนเข้ามา
แล้วก็อยากจะขอให้อาจารย์วิราชัยเป็นหนึ่ง
ในแล็บที่ช่วยกันทดสอบ ครับ นะครับว่ามีข้อสงสัยตามที่เขาตั้ง อ่าข้อสังเกตไว้นะครับ ฮะ
ซึ่งหลังจากเราได้รับตัวอย่างกระทะในตอนเย็นนะครับประมาณหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังหั่นชิ้นเนื้อกระทะนะครับ
จะมีทั้งยี่ห้อดังแล้วก็ยี่ห้ออื่นด้วยนะประมาณสี่ยี่ห้อนะครับ
เราก็พบว่าเนื้อกระทะเนี่ยมันไม่ดูดกับแม่เหล็กนะครับ
สันนิษฐานในเบื้องต้นในตอนนั้นเนี่ยว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียม
แล้วเราก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับว่าเรากำลังหั่นกระทะอยู่

นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำงานของเราไปนะครับ
มีการแชร์กันเป็นหมื่นหมื่นกว่าแชร์แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ที่จะเอากระทะมาหั่น นะครับ
หลังจากนั้นรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็เลยต้องตั้งสติกันใหม่แล้ว
ก็เลยต้องชี้แจงนิดนึงนะครับว่าสคบเขาขอความร่วมมือมานะครับ ครับ

ที่บ้านผมก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะฮะ
หลังจากที่กลับบ้านแม่บ้านก็ถามว่าพี่ออสไปหั่นทำไม
บ้านเราก็ใช้อยู่เราก็ตั้งเป้าประเด็นการพิสูจน์สามสิ่ง
ตามที่ได้รับ คำร้องขอมาก็คือหนึ่งเนื้อกระทะทำจากอะไร โลหะชนิดไหน
ในเบื้องต้นก็ทราบแล้วว่าทำทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ
แล้วก็โพลิเมอร์ที่เคลือบ เนื้อกระทะเนี่ยมันคือโพลิเมอร์ชนิด
สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือมันเคลือบทั้งหมดกี่ชั้น แปด ชั้นจริงหรือไม่นะครับครับ ฮะ ฮะ
เราก็ได้ดำเนินการทดสอบโดยใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะครับ
แต่ว่าหลายยี่ห้อรวมทั้งยี่ห้อดังก็พบว่ามาตรฐานสูงกว่าปกติ
ก็คือเป็นอลูมิเนียมเสริมเหล็ก
เพราะว่ามีส่วนผสมของเหล็กปนอยู่
ก็ถือว่าเป็นอลูมิเนียมเกรดที่ดีกว่าเกรดปกติ
แล้วก็ถือว่าเขาใช้ของคุณภาพสูง แต่อาจารย์
โทษนิดหนึ่งอาจารย์เจษดาบอกว่าไม่ได้ต่างกว่า
เนื้อกระทะทั่วไปเท่าไหร่
ครับนั่นก็เป็นความเห็นของอาจารย์เจษดานะครับ
ผลแล็บเราก็เปรียบเทียบกับตัวอย่างที่เราได้รับมา
ครับ นะฮะก็ก็ต้องเอาตามผลแล็บ
เพราะว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการเขาด้วย
เนื่องจากเวลาน้อยผมขอถามไปเร็ว

ว่าเป็นกระทะเทฟลอนในกลุ่มของกระทะเทฟลอนครับ
มีหินอ่อนเข้ามาเกี่ยวข้องที่ว่าโฆษณาเนี่ย มันตรงไหน

เซียมคาร์บอเนตกลุ่มซิลิคอนออกไซด์พวกอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับหินเนี่ยไม่มี ในสเปกตรัมของเครื่องมือวิทยาศาสตร์ไม่พบสักอย่างนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเทคนิคการเคลือบ ครับ
ไปอ่านดูนะฮะก็มีลิงก์
ก็เหมือนกับเราเดินเข้าไปในบ้านนะครับเดินเข้าไปในห้องของพี่แล้วผมเออบ้าน
ความลื่นที่เขาจุดเป็นจุดขายว่าโอ้โหมันลื่นเป่าปั๊บพลวดเลยเนี่ยนะ
อันนี้พิสูจน์ได้ไหมว่ามันเป็นยังไง

คาดว่าจะส่งผลเร็วๆนี้แต่ของผมในส่วนของเคมีครับเราจบ แล้วนะครับ ฮะ ฮะ
ฉะนั้นฉะนั้นเท่าที่จะพูดได้นะอาจารย์เอาเป็นว่า เห็นตรงกันไหมกับที่อาจารย์เจษฎาบอกว่า
ไม่ได้วิเศษไปกว่ากระทะทั่วไปเท่าไหร่
ก็มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็กระทะของเขาก็ผ่านมาตรฐานมอกทั้งสี่ห้ายี่ห้อนะครับ
ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่อนุญาตให้ขายได้ในห้างในอะไรพวกนี้ครับแต่ว่ามันก็มีส่วนเขาเรียกว่าสารตัวเติมที่ต่างกัน
ซึ่งสารกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นสารที่ผมดูแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เช่นตัวสีทองเนี่ยก็คือแร่ไพไลท์นะครับ ฮะ
และไพไลท์ก็เป็นทองปลอมฮะทำให้มันเป็นสีทองแล้วทำให้มันดูมีมูลค่ามีราคาอะไรประมาณนี้ดูดีครับคนใช้
แต่ประเด็นคือประเด็นมันคือว่าคนเขาแคลงใจว่า มันไม่ควรจะตั้งราคาแพงขนาดนั้น อะไรประมาณเนี้ย
เอาละ อันนั้นอันนั้นคือนอกเหนือนอกนอกเหนือวิทยาศาสตร์บริหารธุรกิจครับผม ใช่ใช่นอกเหนือหน้าที่อาจารย์
เป็นหน้าที่สคบที่ต้องดูว่ามันสมน้ำสมเนื้อกันไหมครับ
ทีนี้สุดท้ายเห็นว่ามีการอะไรมีการขอมีการเชิงในธรรมนองขู่มาด้วยเหรอ
ไม่เคยพาดพิงทางบริษัทให้เสียหายนะครับ ครับที่สำคัญบ้านผมก็ใช้อยู่นะฮะ อาจารย์อาจารย์

ขอบคุณอาจารย์ที่ให้เวลาออกมาโฟนอินนะฮะ
ครับครับเบิร์ตเบิร์ตนะครับสนุกสนุกครับไม่เครียดครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับอาจารย์วีรพงศ์
ส่วน คำถามที่ตั้งคำถามกันว่าสคบ ลงมติอย่างนี้
สั่งระงับโฆษณาเนี่ย ไปสั่งเขาได้ไหม
มีอำนาจที่จะสั่งไหมต้องส่งฟ้องศาลให้ศาลตัดสินหรือเปล่า
ได้ตรวจสอบแล้วครับสคบใช้อำนาจตามกฎหมาย
ที่จะสั่งระงับโฆษณาได้ แต่ว่าเข้าใจว่า
จดหมายที่ส่งไปถึงบริษัทเนี่ย อาจจะถึงวันนี้
คืออย่างนี้คุณก๊อฟครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีหลายช่อง
รวมทั้งรายการของคุณชูวิทย์เราด้วย ที่บอกว่าห้ามโฆษณาแล้วนะ ครับ ใช่ค่ะ
พอเบรกปั๊บโฆษณามาเลย โฆษณาเลย ใช่
คนก็งงว่า คนส่งคอมเมนต์มาเยอะมากว่าเอาเมื่อกี้เพิ่งโฆษณาไปเอง
ฉะนั้นอันนี้ต้องรอสคบต้องส่งไปที่บริษัท
สคบไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามสถานี แต่ว่าเขามีอำนาจที่จะห้ามบริษัทว่า อืม
คุณอย่าอย่าลงโฆษณา แต่เขาไม่มีสิทธิ์มาสั่งเราว่าครับ
อย่าออกโฆษณาเข้าใจไหมฮะเขาสั่งไปต้นทางได้
เข้าใจว่าวันนี้หนังสือที่สั่งไปแล้ว แล้วก็เขามีอำนาจที่จะสั่งตามกฎหมาย
ไม่ต้องยืดเยอะไม่ต้องรอสารอันนั้นก็ก็เป็นข่าวใหญ่อยู่วันนี้ครับ
ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับก็มีอาจารย์มาพูดถึงเรื่องของผลทางเคมี
ชัดเจนนะว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณผู้ชมล่ะครับ
ว่าเขาโฆษณามาอย่างไรและคุณจะตัดสินอย่างไร
ก่อนจะควักเงินในกระเป๋าเนี่ยซื้อไปมันถูกมันแพงอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย ถูกต้อง